ไปที่นครพนมไปดูเรื่องพระยอดคุณผู้ชม นะครับคือเขาเชื่อเรื่องมนต์ดำ ค่ะ
คือพระยอดท่านเนี่ยนะคือเป็นพระสายทุดงท่านหายไปเป็นเดือนแล้ว
หายไปเป็นเดือนแล้วคือไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเลย
ล่าสุดนะครับ คือเหมือนกับวิญญาณของพระรอด
คือทางครอบครัวเชื่อว่าท่านน่าจะมรณภาพไปแล้วมาแฝงร่างแม่ครับ
ดูสังขารผมหน่อย อยู่ตรงที่ขาวดำนั่นแหละครับ อยู่ตรงไหนคะ อืม ใครใครใครใครเป็นคนทำคะ อืม ทำยังไงคะ อ๋อขาวดำ เจ้าอาวาส
มือมัดเท้ามัดตาผมแล้วก็เอาลงหลุม ฝังผมทั้งเป็นเลย ผมคิดถึงโยมพ่อโยมแม่มากเลย แถมยังตักวิญญาณผมอีกนะ เพื่อนผิดใจอะไรทำไมเพื่อนถึงทำร้ายไอ้หลวงพี่ยอดครับผม
วันไม่ทำอะไร ท่านก็คิดหาแต่เรื่องปัจจัยอย่างเดียว ค่ะ
ผมโทรมาเอาปัจจัยกับโยมแม่
นี่คือโยมแม่ของพระยอดครับคุณผู้ชม
นางดอกไม้หลาภูอายุห้าสิบแปดปีนะครับ

พีอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ท่านบอกว่าพระยอดหรือพระสลาวุฒิหลาบ
อายุสี่สิบปีเนี่ยนะครับ
ลูกชายที่บวชมาเกือบยี่สิบปี

เป็นหลักฐานเพื่อหาเบาะแสคนหาอยู่ที่

ขอเงินแม่ไปสามพันบาท

ก็เลยฆ่าพระยอดนะครับ
ซึ่งไม่มีใครตามหาพระยอดนะ

เถอะ นะครับ คือ พระเนี่ย
พระยอดเนี่ยบอกกับแม่ว่านะ

มีวิชาอาคมมนต์ดำ

มรณภาพแล้วอำพลางศพไว้
พรางศพไว้ในพื้นที่ของวัดผาดำสันติธรรม
แล้วท้าด้วยว่าไม่มีใครตามเจอหรอก
ถ้าไม่มีวิชาอาคมแบบฉันเนี่ยนะครับ
แล้วท้าไปถึงหมอปลานู่นนะบอก

ส่วนสาเหตุที่ฆ่าพระยอดก็คือนะครับ
ทำไปเพราะเรื่องเงินต้องดูแลผู้หญิงหลายคน
แต่พระยอดเนี่ยไม่เอาเงินมาให้ตามต้องการเลยโกรธเลยแค้นนะครับ
เอาลองฟังเสียงหน่อยฮะ ร่างเอาลูกเอาหลานมาคืนซะแหละ ทีแรกกูก็สัญญาว่าสิคืนให้อยู่แล้วแล้วอะไรจะพิสัญญาเอาพูดกันจุดเสีย เอออืม สัจจะบ่มีน้ำมูโจรก็ว่าอยู่ดี อ๋อ เป็นโจรหรือเป็นพระนี่

เป็นสิ่งลี้ลับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มากมากหน่อยก็ดีนะเหตุการณ์นี้นะครับ
ญาติญาติก็เชื่อว่าพระยอดน่าจะถูกฆ่าแล้วมรณภาพจริง
ก็เรียกร้องให้ตำรวจนะครับช่วยตรวจสอบนะครับ
สืบหาข้อเท็จจริงตามหาพระยอดที่หายไปเดือนกว่าแล้วครับ ค่ะ
พอฟังข่าวแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมขอให้หาเจอนะ